ให้แฟนได้ชื่นใจกันเลย
สถานการณ์โควิดคลี่คลายกันทั้งที
แฟนก็ตั้งหน้าตั้งตารอเพราะว่าคิดถึงมาก
มาให้กำลังใจณเดชน์กันเยอะมากค่ะ
ส่วนข่าวคราวด้วยว่าไม่เจอกันนานก็ต้องอัปเดตกันหน่อย

น้องยายาเนี่ยก็เปลยมาว่าอยากจะมีโมเมนต์ถูกขอแต่งงานเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นความฝันของผู้หญิงคนหนึ่ง

ย่าเขาก็โยนมาให้ถามณเดชน์

ยังไงก็ตามเจ้าสาวของเขาก็คือยายาอุรัสยา
แถมยังเคยคุยเรื่องนี้กับฝ่ายหญิงเอาไว้แล้วด้วยค่ะ
ก็มีความตั้งใจไว้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ

ก็คงเป็นเรื่องที่มันจะถึงเวลา

เป็นน้องที่เราคิดไว้ก็คือเขานี่แหละ

รอจังหวะอยู่ใช่ไหมว่าเมื่อไหร่ยังไง ก็ไม่อยาก

เดี๋ยวมันจะแบบไม่เซอร์ไพรส์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็ เดี๋ยว
ถึงเวลาก็คงจะเป็นเวลาที่ทุกคนก็คงจะ

เราก็คุยกันเป็นความฝันที่แบบสวยงามมากนะครับ

ทุกคนก็คงรู้ว่าทุกวันนี้เราก็มีความสุขกันมาก
มากแล้วเราก็ไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรแล้วนะครับ
แล้วก็ถ้าถึงเวลาทุกคนก็คงจะได้รู้ณเวลานั้น

ยังไงเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ยังไงก็คือยายาคนเดียว
นั่นแหละนะคะ เออแฟนคลับฟังอย่างนี้แล้วก็ชื่นใจจริงๆนะ ชัดเจน